ของกิจกรรมทางเพศ
ในที่สาธารณะในพื้นที่ป่าเลย
เป็นภาพที่เกิดขึ้นและโลกโซเชียลก็มีการแชร์คลิปวีดีโอเฉา
เป็นหญิงสาวประมาณอายุประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ ปี
กำลังมีเพศสัมพันธ์กับหนุ่มอายุประมาณ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปี

แต่ละตอนทั้งคู่เล่นบทรักทั้งยืนและนอนกลางหุบเขา

อกจากนี้ยังเห็นมุมที่เป็นรถโดยสารขึ้นลงตลอด

ฝ่ายหญิงก็หยิบเงินจ่ายให้กับชายคนดังกล่าว

ซึ่งก็เป็นที่น่าสังเกตว่าระหว่างทำกิจกรรม

ฝ่ายชายก็รับโทรศัพท์มือถือโดยมีสำเนียง
ซึ่งไม่ชัดเจนว่าเป็นคนสัญชาติใด
โลกโซเชียลเห็นภาพแบบนี้ออกมา
วิพากษ์วิจารณ์สังเกตว่าเอ๊ะเป็นตรงไหน
เพราะมีน้ำตกนะฮะมีป่าไม้
แล้วก็อาจจะเป็นน้ำตกชื่อดังในเขตอำเภอเมืองเชียงใหม่
มีเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสมต่อสถานที่
และเป็นการทำลายประเพณีวัฒนธรรมของเมืองท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่
ก็ว่าเป็นน้ำตกห้วยแก้วที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่
ตรวจสอบหน่อยเรื่องนี้ต้องตรวจสอบนะฮะ
ล่าสุดนายอำพรปานมงคลหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ย
เจ้าของพื้นที่ได้ตรวจสอบคลิปดังกล่าวแล้ว
พบว่าเหตุการณ์นั้นไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่น้ำตกห้วยแก้ว

ไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่น้ำตกห้วยแก้ว
ด้านบนน้ำตกวังบัวบานแต่อย่างใด
เพราะพื้นที่ทั้งสองแห่งได้เปิดให้นักท่องเที่ยว
ทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศตลอด
ประชาชนเข้าใช้บริการแหล่งท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจฟรี
ในช่วงเวลาราชการซึ่งคนก็เยอะอยู่แล้ว
ช่วงเย็นเจ้าหน้าที่ก็จะนำคนออกแล้วก็ปิดพื้นที่
เช้าก็จะเปิดให้บริการใหม่
โดยเจ้าหน้าที่อุทยานออกตรวจสอบเข้มตลอดทุกชั่วโมง
และทุกแห่งเจ้าหน้าที่บอกคนเยอะจะตาย
เดินท่องเที่ยวสัญจรไปมาอยู่ในพื้นที่อุทยานนี่แหละ

เจ้าหน้าที่เขาเลยยืนยันนะครับว่าเหตุการณ์ในคลิป
ไม่ได้เกิดขึ้นในพื้นที่น้ำตกห้วยแก้วอย่างแน่นอน
สำหรับเรื่องของการดูแลความปลอดภัย
รวมถึงดูแลความสะอาดตรวจสอบการมั่วสุมของกลุ่มวัยรุ่น
ก็จะมีเจ้าหน้าที่ประจำด่านตรวจห้วยแก้วออกตรวจสอบอย่างต่อเนื่อง
ซึ่งก็มีการตรวจตลอดลำน้ำโดยเฉพาะจุดล่อแหลม
คิดว่าน่าจะเป็นจุดลับสายตาคน
เจ้าหน้าที่ไม่เว้นให้รับสายตานะ
เข้าไปตรวจด้วยเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นในอดีตอีก
แต่ครั้งนี้เท่าที่ดูจากมุมต่างแล้ว
ไม่น่าจะเป็นพื้นที่น้ำตกห้วยแก้วตามที่มีการกล่าวอ้างกัน
น่าจะเป็นสถานที่อื่นนะครับ